ไปที่สระบุรีคุณผู้ชมคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ย
คุณลุงท่านหนึ่งเขาก็ป่วยมะเร็งลำไส้
แล้วท่านก็บอกกับญาติญาติไว้ลูกหลานไว้บอกถ้า
วันหนึ่งนะลุงจากไปนะ ฝากเปิดเพลงนี้หน่อยได้ไหม
เปิดเพลงนี้เพื่อให้ทุกคนรำรอบเมนกัน
มาจนถึงวันที่คุณลุงท่านจากไป ญาติโยม ค่ะ
แล้วก็มิตรสหายเนี่ยก็ไม่ขัดใจลุงครับ

เต้ยสาวจันกั้งโกบ แล้วก็เต้ยแล้วแต่วาสนาครับ

แต่สองเพลงนี้แหละเป็นเพลงโปรดของลุงประชาแดงจันทร์หรือว่าลุงหำครับ
ลุงหำเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งลำไส้
วัยหกสิบสองปีหลังจากรักษาตัวมานานถึงสี่ปีนะ
ประวัติแกเคยทำงานอยู่โรงปูน
แล้วก็ความชื่นชอบในการฟังเพลงก็คือเพลงของคุณพรศักดิ์สองแสงนี่แหละ
ชอบฟังทุกวันเพลงอะไรก็ชอบหมด
แต่ที่ชอบมากเป็นพิเศษก็คือสองเพลงที่เปิดให้ฟังเมื่อสักครู่คลอคลอไปก็คือ
เต้ยสาวจันกั้งโกบแล้วก็เต้ยแล้วแต่วาสนาครับ
ทำงานไปที่โรงปูนก็ฟังเพลงนี้ไป
ลุงหำสั่งเสียไว้กับพระธีรพัฒน์ชานโรอดีตเพื่อนร่วมงานที่ตอนนี้มาบวชเป็นพระเนี่ย
บอกว่าจัดงานศพให้เนี่ยก็จัดแบบเรียบง่ายเลยนะ
แล้วก็เปิดเพลงนี้ให้เราหน่อยสาวจันกั้งโกบเนี่ยตอนแห่ศพรอบเมน
พอลุงหำจากไปก็มีการจัดสวดพระอภิษฐรรมสามคืนครับที่วัดหนองบัวอำเภอเมืองสระบุรี
ก็เปิดเพลงนี้วนทั้งงานครับตลอดทั้งงานเลย
แล้วพอถึงวันชาปนกิจสี่โมงเย็นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ให้ตามคำขอครับแล้วก็ให้ญาติโยมเนี่ยแห่รอบเมนครบสามรอบยกขึ้นเมนเตรียมเผา
ว่าทำตามที่ขอเรียบร้อยแล้วนะยอมหามนะไปสู่พบ

ร้องได้ไหมสาวจันกั้งกบเนี่ย ร้องไม่ได้
ได้อะ ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสารคุณยัง เมื่อเห็นสาวจันทร์นั่งซึมเอาแค่นี้ อ๋อ เอออันนี้
เบรกเลยด้วยได้ไหมอยากฟัง เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ เออลิขสิทธิ์ช่วยกันไหมล่ะ
กันปะล่ะนะครับนี่แหละครับร้องให้ฟังเฉยๆบางคนนึกไม่ออก
หรือว่าสักสามสิบปีที่แล้วเพลงนี้นี่สุดยอดมากนะครับ
ไปที่ไหนเขาเปิดกันทั่วเลยนะครับ